ไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้างค่ะ
คราวนี้เป็นพักประชาธิปัตย์ค่ะ
มีการเนี่ยค่ะขนขุนพลฝีปากกล้า

หาเสียงกับผู้สมัครสอสอเขตเจ็ดคุณชินวรบุญเกียรตินะคะ
ระหว่างกำลังปลาใสโอ้โหกลายเป็นดูฟ้าดิคะ
เห็นไหมคะนั่นน่ะฟ้ามืดทึ้มมาเลย

ชาวบ้านที่มาฟังการปราศัยต้องวิ่งหาที่หลบฝนกันเลย

หลังจากนั้นก็มีผู้สมัครสอสอนครศรีธรรมราช
ขึ้นเวทีปลาใสท่ามกลางฝนที่ตกกระหน่ำแบบนี้ค่ะ
โอ้โหท่านเราแทบไม่ได้ยินเสียงหาเสียงของท่านเลย

มีแต่เสียงฝนนะแล้วก็ลมด้วยนะคุณ
ใช่ฝนตกกระหน่ำเลย

ตัวท่านเองก็ยังปักหลักอยู่เหมือนกันนะครับ
นี่คือบรรยากาศของการหาเสียงนะฮะ